คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ปัญหาเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า
แล้วก็ไปเฉียวชนน้องนักเรียนคนหนึ่งจนเขาได้รับบาดเจ็บ
คนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้เป็นพนักงานส่งเอกสาร
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวถนนลาดพร้าวนะคะ
น้องคนนี้เป็นน้องนักเรียนโรงเรียนบดินเดชาสามเป็นนักเรียนหญิงด้วย
วันนี้สารท่านอ่านคำพิพากษาแล้วนะคะ
สำหรับคดีนี้สารอาญารัชดามีคำสั่งจำคุกหนึ่งเดือน
แต่เปลี่ยนการจำคุกให้เป็นการกักขังแทนไม่รอการลงโทษด้วยค่ะ
จากกรณีนายภูวดลศรีสำโรงอายุ ยี่สิบสาม ปีมีอาชีพรับส่งเอกสาร
ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปชนน้องนักเรียนหญิงโรงเรียนบดินเดชาสามบนทางเท้า
ได้รับบาดเจ็บเมื่อยี่สิบหกพฤศจิกายนปีที่แล้ว
คดีนี้พนักงานอายการฝ่ายคดีสารแขวงสองเป็นโจทยื่นฟ้องนายภูวดล
ในความผิดฐานกระทำการโดยประมาทและกระทำการเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ขับขี่รถโดยประมาทหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
ขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุสมควร
ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมแล้วคือ สี่ ข้อหานะคะ
ซึ่งระบุพฤติการความผิดสรุปว่า
จำเลยขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนลาดพร้าว
มุ่งหน้าไปทางซอยลาดพร้าวร้อยสิบสองด้วยความประมาท
ปราศจากความระมัดระวังที่ต้องมีตามวิสัย
เนื่องจากถนนเส้นนั้นเป็นทางเดินรถที่จัดแบ่งช่องเดินรถไว้สองช่อง

แต่จำเลยกลับขี่ขึ้นไปบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุสมควร
และขี่ด้วยความเร็วโดยไม่ให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รับรู้
เป็นการขี่รถโดยประมาทหวาดเสียวที่อาจก่อให้เกิดอันตราย
ต่อบุคคลหรือทรัพย์สินโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ซึ่งขณะนั้นนักเรียนผู้เสียหายเดินอยู่บนทางเท้าบริเวณป้ายรถเมย์
ใกล้ปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้าแล้วถูกเฉียวชนอย่างแรงจนล้มลง
ได้รับบาดเจ็บปวดที่สะโพกและมีแผลถลอกที่บริเวณขาทั้งสองข้าง
สารได้พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท
จึงให้ลงโทษฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคสาม
ซึ่งเป็นบทกฎหมายที่มีโทษหนักสุดคือให้จำคุกสองเดือนค่ะ
แต่ตัวจำเลยเขาให้การรับสารภาพนะคะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือโทษจำคุกหนึ่งเดือนแต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยรับโทษจำคุกมาก่อน
ก็เลยเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษกักขังเป็นเวลาหนึ่งเดือนนี่ค่ะ
กักขังก็จะต่างจากจำคุกนะคะจำคุกก็คืออยู่ในเรือนจำ
สำหรับการกักขังเนี่ยก็จะเป็นการกักตัวไว้ในสถานที่กักขังที่กำหนดเอาไว้ที่ไม่ใช่เรือนจำ
ที่ไม่ใช่ที่โรงพัก ก็จะเบาลงมาหน่อยแต่ก็ถูกควบคุมตัว
ซึ่งพฤติการที่จำเลยขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วบนทางเท้า
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของจำเลยแต่เพียงฝ่ายเดียว
คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้ใช้ทางเท้า
จนเป็นเหตุให้เฉียวชนผู้เสียหายซึ่งเดินอยู่บนทางเท้าได้รับอันตรายแก่กาย
อันเป็นการจงใจฝ่าฝืนกฎหมายที่มีไว้คุ้มครองผู้ใช้ทางเท้า
และเป็นการขาดจิตสำนึกต่อสังคมส่วนรวม
จึงเป็นเรื่องร้ายแรงไม่มีเหตุสมควรที่จะรอการลงโทษค่ะ
ไม่รอลงอาญานะคะกักขังเลยนะคะ๑เดือน
หมายความว่าการขี่รถบนทางเท้า มันไม่ ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น
มันเป็นพฤติกรรมที่เป็นเรื่องร้ายแรง ร้ายแรงจนสารท่านไม่รอการลงโทษนะคะ
เป็นการขาดจิตสำนึกต่อสังคมค่ะ
หลังจากสารท่านพิพากษาแล้วเนี่ยนายภูวดลยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์
ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณคดี
สารพิจารณาคำร้องพร้อมหลักทรัพย์แล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไประหว่างอุทธรณคดีนะคะ
ตีราคาประกัน หนึ่งหมื่นแปดพัน